ผมป๋านุ่ม โลดแล้ว เป๊กกี้
คุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถ
รับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูล

นี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ

รายการเกมโชว์
สำหรับคนที่มีเพลงลูกทุ่งอยู่ในหัวใจ

แม้แต่ในเส้นเลือดขอดของคุณ

เพราะตอนนี้สามารถร่วมเล่นเกมไปกับเราได้ตลอดรายการ

เพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเทศกาลของฝรั่งเขาคริสต์

หยุด

เรนเดีย เรนเดียเรนเดีย ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าเทศกาล
แห่งการรื่นเริงเฟสติวัล
เดี๋ยวมีคริสต์มัสแล้วก็จะไปปีใหม่กันแล้ว
ใหม่เสร็จก็ไปตุดจีนตุดจีนเสร็จเลยไปหน่อยก็เป็นสงกรานของไทย
โอ้โหช่วงนี้เรียกว่า คึกคักคึกคืนนะฮะเอาล่ะ
พบกับสาวสวยคนนี้ค่ะผู้เข้าแข่งขันในรายการของเราค่ะ

คราวที่แล้วก็เป็นกระโปรงขนอะไรอย่างนี้นะ
คือเป็นการป้องกันบุรุษเข้าถึงตัวไม่ได้นะฮะ

ใช่ ห้าม บุรุษเข้าใกล้เข้าถึงตัว ไม่ได้
ก่อนอื่นแนนต้องขอกราบสวัสดี

มารยาทงาม

คุณผู้ชมอาจจะเห็นแต่ด้านหน้า
พวกเราเห็นด้านหลังด้วย
วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สี่

ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยร้องผิดไป
แต่ว่าเพราะเอิญไม่มีใครกดใช้สิทธิ์รอเสียบ
รายการเราเปลี่ยนเพลงให้

นะครับทางด้านล่างไม่มีใช้การใช้สิทธิ์รอเสียบแล้ว
ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าฟังแล้วจะเล่นหรือจะหยุดก็ได้
แล้วตอนนี้คุณแนนใช้ตัวช่วยไปแล้วนะคะสองตัวช่วยนะคะ
ของคุณแนนสามารถใช้ได้อีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ

เอาละครับตอนนี้มาเริ่มส่งท้ายปีกันด้วยเพลงนี้กันเลยนะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
อินโทรเพลง มาเลยครับ
พออินโทรเพลงขึ้นนะคะหน้าคุณแนนยิ้มสดใสมากเลยนะคะ
แต่ฟังเพลงแล้วเป็นไงครับ

ถ้าคุณแนนร้องแล้วพลาดคือ
กลับบ้านเลย เคยร้องไหมครับเพลงนี้ กลับบ้านเลยนะคะ เคยร้องแต่ว่า ล่าสุดนี้ยังไม่ได้ทวนมา

เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม ทวนเลยทวนเลยทวนเลยทวนเลยมียังมีเวลาทวนอยู่นะครับ
ทวนเลยแล้วตอนนี้ตัวช่วยก็ยังอยู่นะครับ ตกลงว่าจะเล่น หรือจะหยุดครับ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
กลมศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อจะมาชิง
ล้านบาทจากรายการของเราด้วยการ กดปุ่มเป็นคนแรกและตอบชื่อเพลงถ้าตอบถูกได้ขึ้นมาเลย แต่ถ้าตอบผิด ไม่เป็นไรยังอยู่กับรายการของเราเพียงแต่ว่าหมดสิทธิ์ตอบในเพลงนั้นแล้วนะครับทุกท่าน ค่ะ ไม่เป็นไร
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์คัดเลือกนะครับ

เพลงอะไรวะ เพลงอะไร
รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ
แค่โน้ตเดียวแต่งแล้วนะ

คุณไม้ตอบมาว่าเพลงจี่หอย

ถูก

คุณไฟได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับอย่างเป็นทางการ

ในวงการเขาเรียกว่าไม้ลำไยกะโหลก
หรือว่าไม้สีดอลูกอุดรครับผม
ทุกวันนี้ก็รับร้องเพลงทั่วไป

ร้องได้ทั้งหมดนักร้องในเมืองไทย

ให้มากกว่านี้เหลือเกิน

ไก่จะได้ยิน
ไม่ว่าเสียงใคร

ไม้ลำไยกะโหลกคนนี้รอบรู้

นี่รอบรู้ เห็นบอกรับงานด้วย

รับงานรับงานอะไรบ้าง
ร้องเพลงบ้างเป็นพิธีกรบ้างภาคมวยด้วย

แบบงานวัดแบบสมิงขาวเลย อ๋อ

ในวันนี้ไปดูศึกวันลอยกระทง จัดให้มังกรดำไอ้ศอกหวาน

เป็นไฟท์ที่สอง ถูกต้องเลย มวย มังกรนำกับมังกรไฟชกกัน อันนี้มวย ความสามารถหลายอย่าง แสดงว่าคล่องแสดงว่าออกงานอะไรกันแบบนี้บ่อยๆเนี่ย

ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ เห็นน้องแนนไปแล้วอะเสียดายแทน แล้ว เสียดาย
แล้วเรื่องเพลงลูกทุ่งนะคะคุณไม้มีความสามารถเรื่องเพลงลูกทุ่งมากน้อยเพียงไร

ร้องแทบทุกคนตั้งแต่ตอนที่แม่คลอดมาเนี่ยไมค์อยู่มือขวาเลย

งั้นก็มีความรู้ในด้านการร้องเพลงนี้แน่นเลยนะแน่นนะ
คุณไม้อาจจะเป็นคนแรกที่คว้าเงินล้านไปก็ได้แต่ว่าตอนนี้ที่ที่คุณไม้นั่งอยู่ค่ะนะคะ
มีหนุ่มหล่อนะคะคุณพลอยนะคะมานั่งแทนแล้วนะคะยินดีต้อนรับค่ะ

มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า สามพัน บาทนะครับ
เพลงที่หนึ่งของคุณไม้จะเป็นเพลงอะไรมาฟังอินโทรกันเลยครับ

หวานน้ำต้มกระดูกหมูแน่เลยนะ
นะฮะ รู้จักแน่นอน

แม่อันนี้ออกลักษณะถ่อมตนเล็ก
มีผู้ที่ใช้สิทธิ์กดไฟไว้รอเสียบนะฮะ

แทงข้างหลัง
เมื่อใดก็ตามที่คุณไม้พลาดในเพลงนี้นะฮะเสร็จแน่นะฮะ
ฟังไปแล้วนะครับตกลงว่าเลือกที่จะเล่น

เพลงนี้ถ้าหยุดไม่ได้อะไรเลยนะครับ เล่นครับ เล่นครับ ตกลงว่าเล่นแล้ว ตัวช่วยจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ นะครับมีหกแผ่นป้ายด้วยกันนะครับสามารถ

คุณผู้ชมคะหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกมกันค่ะ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าสามพันบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มา
โชคดีครับ โชคดีค่ะ
มค
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก
จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ
ลีลาเหลือเกินแหมลีลา

เปรียบประหนึ่งว่าฟินนะ
เลย นะคะเขาค่อนข้างมั่นใจแหละคุณป่านะคะ
ได้ถูกต้องนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับเพลงนี้ คิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คิดว่า

พันบาท คุณไม้ ร้อง
ร้อง ได้
เพลงละครชีวิตของคุณไม้พิรมพรนะครับ
จากอัลบั้มแรกเลยในอัลบั้มชุด
คันหลังก็ลาวนะครับ

ใช้ร้องเปิดตัวบ่อยเกือบจะทุกงานเลยนะครับ

ผ่านไปแล้วนะครับในเพลงที่หนึ่งนะครับ

พันบาทครับ เขาแมนมาก

โอ้ยแล้วบัดนี้ฟ้าห้องโป้ง
คุณไม้ ร้อง